เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ แปด รอบเนี่ยนะ ครับ
เราก็จะจำได้ว่าจังหวัดนี้มีวัดแบบนี้มี อาหารแบบนี้นะครับ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะพาไปเที่ยวและที่ต้องบอกว่า
ที่จะพาไปเที่ยวนะผมไม่เคยเห็นด้วย
เพราะว่าดันสร้างเสร็จหลังจากที่ผมวางไมค์แล้ว
น่าเสียดายไม่ทันนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ
ก็เป็นประสบการณ์ร่วมกันกับชาวตลอดข่าวนะครับ

ใช่แล้วค่ะพาพี่เชนไปเที่ยวกาลสิน

เพราะว่าที่ที่จะพาไปวันนี้เนี่ยเป็นวัดค่ะ
แต่ว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีอุโบสถ
ซึ่งเป็นอุโบสถโบราณค่ะ
งามขนาดไหนตามไปดูพร้อมกันเลยจ้า
ไปเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะ
วัดสว่างหัวนาคำนะคะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดกาลสินนี้
ยังคงมีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวอยู่นะ
แล้วก็มีเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ
วัดสว่างหัวนาคำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวนาคำ

ก็มีประชาชนที่เดินทางมาส่วนใหญ่จะมากราบไหว้ขอพรกันแล้ว
ก็ไปดูความสวยงามของอุโบสถ
ซึ่งเป็นอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติค่ะ
เป็นอุโบสถที่ทำจากไม้ขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย

ถือว่าเป็นอุโบสถไม้แห่งเดียวในอีสานก็ว่าได้
ซึ่งภายในอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาตินะคะ
ประชาชนก็จะเข้าไปในอุโบสถแบบนี้

หลวงพ่อพระพุทธวิชญาณหลวงปู่ใหญ่
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
คู่วัดของชาวหัวนาคำ

เขาบอกว่านับหลายร้อยปีมาแล้ว
คือสถานที่ที่สร้างจากไม้แบบนี้มันดีอย่างหนึ่ง
คุณเชนมันเย็น มันเย็นเย็น
แล้วมันเหมือนว่าพอลมเย็นๆเนี่ยไปนั่งสมาธิ
เหมือนสื่อได้ เหมาะกับผมมากเลย
เข้าวัดส่วนใหญ่จะร้อนแต่เข้าไปที่นี่ผมว่าผมน่าจะเย็น
คุณต้องลองไปดูคุณชนะว่าคุณจะยังร้อนอยู่ไหม
แล้วก็สำหรับอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติโบราณ
หนึ่งเดียวในภาคอีสานอันนี้นะคะ
สร้างด้วยไม้พันชาติเกือบทั้งหลังเลย

พันห้าร้อยห้าสิบสาม พี่วิเชนบอกว่าไม่ทัน เลิกร้องเพลงไปแล้ว อ่า เลิกร้องเพลงพอดี
เป็นศิลปะแบบล้านช้างผสมผสานกับล้านนาด้วยนะคะ
ก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันทั้งพระเนรชาวบ้านแล้วก็ช่างพื้นบ้านนะคะ
ส่วนลวดลายรวมไปถึงประติมากรรมไม้แกะสลัก
ก็จะเป็นช่างจากเมืองเหนือแล้วก็ช่างอีสาน
การก่อสร้างก็เลยแล้วเสร็จในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ

ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปชมความสวยงาม
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้
ที่วัดสว่างหัวนาคำ
ไปได้ทุกวันนะจ๊ะจังหวัดกาลสินจ้า

ผมไม่เคยไปเลยกาลสินเนี่ย
จริงต้องไปให้ครบทุกจังหวัดนะครับ

ครับ พอใครจ้างมาปุ๊บไปหมดครับลดราคาให้ด้วยเพราะว่าอยากจะไปเที่ยวทั่วไทยนะฮะ ไปเลย